ของรังพึ่งจะพาไปดูรังแตนบ้าง แต่อันนี้คือมันเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง อืม
ก็ต้องเข้าใจว่าในภาวะที่โควิดสิบเก้ามันระบาด
โรงเรียนเขาต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหม
มันก็ต้องปิดหลายเดือนค่ะคุณผู้ชมคะแล้วพอเด็กเรียนออนไลน์
ทีนี้โอ้โหพอจะกลับไปเปิดเรียนแบบออนไซต์อะ เอายังไง
เจอรังแตนมันยึดโรงเรียนเลย อุ้ยคือเขามาเตรียมจับจองที่นั่ง
นั่งเรียนออนไซต์หรือเปล่า เอออย่าเลยค่ะไม่ควรมานะคะ
อันนี้ไม่ใช่ที่เรียนก็นี่แหละค่ะโอ้โหมาอยู่ตามอาคารต่าง
ทีนี้เจ้าหน้าที่อบตบ้านอิดที่จังหวัดอ่างทองเขาก็เลยต้องเอาทีมงานเนี่ย
ไปฉีดพ่นยาฆ่าแมลงค่ะอันนี้คือที่โรงเรียนวัดรุ้งนะคะ
ที่จังหวัดอ่างทองก็ไปทำลายรังแตนฝักบัวกว่าร้อยรังเลยนะ
แหม่มาทำรังอยู่ในอาคารเรียนตามต้นไม้เยอะไปหมดรอบโรงเรียนเพียบเลยแหละค่ะ
ก็มีทั้งฉีดยาพ่นขึ้นรถกระเช้าไปฉีดตามต้นไม้ สุมไฟให้เกิดควัน
จะขับไล่เอาแตนเนี่ยที่ยังไม่ตายให้ออกไปจากพื้นที่
แล้วก็เนี่ยมันก็มีส่วนที่แตนตัวที่มันตายเนี่ยมันก็ตกลงมาเป็นจำนวนมากนะคะ
เขาบอกโอ้โหมันเป็นร้อยร้อยรังเลยอะนานกว่าสามชั่วโมงนะ
ใช้เวลาในการจัดทำลายมันเนี่ยนะคะทางด้านนักพันการโรง
นักการพันโรงของโรงเรียนวัดรุ้งนะคะคุณนพกฤษเขาบอกว่าตั้งแต่โควิดมันระบาดเนี่ย
อะเด็กก็ต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมโรงเรียนก็ปิดนานหลายเดือน
ก็ไม่ได้มีใครเข้ามาดูแลหรอกค่ะทีนี้อาคารเรียนต่างต่างเนี่ย
โอ้โหมันก็มาทำรังกันอยู่แบบนี้เขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะไปทำร้าย
คุณครูแล้วก็เด็กก็ต้องประสานอบตแบบนี้ให้มาช่วยกำจัดรังแตนอย่างที่เห็นล่ะค่ะ